คุณผู้ชมคะแจ้งข่าวเศร้าเช้านี้หน่อยนะคะ
นักแสดงตลกที่เคยสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับเรา
อย่างอเด่นดอกประดู่เมื่อเช้านี้เสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบ ปีค่ะ

ก็โพสต์เมื่อสักครึ่งชั่วโมงกว่านะคะ
โพสต์ระบุข้อความบอกว่าขอให้พี่เด่นดอกประดู่สู่พบภูมิที่ดี
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยนะคะแฟน
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ทราบสาเหตุของการเสียชีวิตนะคะ
ถ้าเกิดว่าย้อนไปยุคสมัยที่อเด่นดอกประดู่โอ้โหถือว่าเป็นนักแสดงตลกรุ่นใหญ่
แล้วถ้าเกิดยุคนั้นนะก็จะนึกถึงนอกจากเด่นดอกประดู่แล้วจะมี
อันนั้นปีสองศูนย์พี่เบิร์ตถือว่าเป็นอเด่นเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นนักแสดงตลกที่ตลกนะแล้วเล่นมุกแบบสุภาพ
ไม่หยาบโลนไม่ลามกเลยค่ะ
รวมถึงหลายคนอาจจะคุ้นผลงานของอเด่นอย่างรายการไม่ลองไม่รู้
ดังมากเพราะว่าออกอากาศมายาวนาน สิบสี่ ปี
หลังจากนั้นอเด่นก็มาทำธุรกิจผลิตพวกดินเกษตรผสมมานะคะ
แล้วช่วงหลังเราอาจจะได้ตามข่าวสารบ้าง
แล้วก็มีข่าวว่าอเด่นป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์
และท้ายที่สุดเสียชีวิตเมื่อเช้าด้วยวัย แปดสิบ ปี
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของอเด่นด้วยนะคะ